แบบนี้ใครก็ช็อกนี่แค่เจอหน้ารถก็ตกใจ
นี่โอ้โหเขาบอกว่าขับมอเตอร์ไซคันนี้อยู่ดี
งูมันเลื้อยมาพันตรงแขนเลยครับ
เอ้าไปกันเลยครับต้องจอดไว้แบบนี้เลยเพราะขับต่อไม่ไหวจริง
งูมันเลื้อยพันแขนอะใครจะไปขับต่อแล้วถามมันอยู่ตรงไหน

เนี่ยครับเขียวเห็นไหมเขียวแล้วนั่นไง
งูเขียว งูเขียวมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหไปถามเลยครับว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเจอเรื่องนี้
ก็คือนางแต้สุนันทาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้เนี่ยแหละครับ
ทะเบียนกไก่วแหวนจอจานหกสองสี่สุพรรณบุรี อะคุณก็จบแบบนี้แหละ
ผมเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้มันจอดตรงนี้
น้องใบตองเธอคนนี้เขาบอกว่าขับขี่รถจักรยายนพ่วงข้างมากับสามี
เพื่อที่จะพาสามีไปหาหมอ ที่คลินิกแห่งหนึ่งในตลาดด่านช้างอืม
ระหว่างทางจู่มีงูมันเลื้อยออกมาจากฝาครอบไฟหน้ารถ
แล้วมันก็ค่อยเลื้อยขึ้นมาพันแขนเธอ
ขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่

โอ้โห ผมบิดแล้วก็ลงข้างทางเลยครับ

จริงนะ เพราะมันพันแขนอะ
ด้วยความตกใจครับเธอบอกว่าเธอรีบจอดรถแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดส่วนงู
มันเลื้อยกลับเข้าไปในฝาครอบไฟหน้ารถเหมือนเดิมก็ต้องมาแงะออกแบบนี้

จริงหลังจากนั้นเธอได้สติรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แล้วเจ้างูเขียวตัวนี้มันก็ยังอยู่จริง
แล้วถามว่างูมันเข้าไปทำอะไร
คาดว่างูมันเข้าไปกินจิ้งจก
เพราะในตรงปากของมันยังมีจิ้งจกติดอยู่เลย

แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงเนี่ย จิ้งจกมันโดนย่อยแล้ว
มันอึบอึบ อึบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย

จับออกมาต้องใส่ถุงพลาสติกแบบนี้
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะงูเขียวนะคุณผู้ชมนะ
นี่ถ้าโดนฉกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าได้พงได้แผลหรือว่าโดนพิษมันด้วยหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีก็จัดการได้นะฮะ
เอางี้ละกันน้องใบตองคุณเคยเตือนไปแล้วใช่ไหม
เวลาจะขับรถเอาจริงไม่ใช่แค่มอไซค์นะรถยนต์ด้วยนะ

ยุคนี้ตอนนี้ฤดูการนี้เอาจริงต้องเคาะก่อนนะ
ใช่ไหมยิ่งหน้าหนาวมันมาซุกอยู่ใน รถเพื่อ ต้องการความอบอุ่นมันหนาวด้วยแหละ
ใช่จริงนะช่วงนี้มาเยอะเนี่ยรถมอไซค์ก็เยอะ
ล่าสุดในหมู่บ้านดิฉันก็มีเนี่ยงูเขียวพระอินทร์เนี่ยเขาจับกันอยู่อะ

แล้วเขาบอกไหมเลขที่บ้านเท่าไหร่